เรื่องราวของทีมชาติไทยก็แน่นอนแล้วครับจบทวนาเมนต์กันไปแล้ว

นะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่าเราจบอันดับที่สี่ของตาราง
แล้วก็ไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งจากผลงานอันน่าผิดหวังนะครับทำให้เราเอง
ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งโปรแกรมตอนนี้ล่าสุด
ยืนยันเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็จะเป็นเส้นทางที่สำคัญเช่นเดิม
ในการที่เราจะต้องผ่านเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นะครับ
ติดตามผลงานของทีมชาติไทยในรายการคัดบอลโลกจากรายงานครับ
นับเป็นผลงานอันน่าผิดหวังสำหรับทีมชาติไทย
ด้วยการจบอันดับที่สี่ของตาราง
เก็บได้เพียงเก้าแต้มจากการลงสนามแปดนัด
น่าผิดหวังนอกจากการตกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกแล้ว
ยังเป็นการทำผลงานที่ไม่น่าจดจำ

ผลงานในช่วงโค้งแรกทีมชาติไทยทำได้ถึงเจ็ดคะแนน

ประกอบด้วยการเสมอกับเวียดนามในบ้านศูนย์ประตูต่อศูนย์
จากนั้นบุกไปเอาชนะอินโดนีเซียสามประตูต่อศูนย์
แต่หลังจากนั้นทีมชาติไทยกลับสะดุดในการเยือนสองเกม
เมื่อพ่ายสุดช็อกต่อมาเลเซีย๑ประตูต่อ๒
ต่อด้วยการบุกไปเสมอกับเวียดนามศูนย์ประตูต่อศูนย์

ทำให้ไทยหล่นมาอยู่อันดับสามของตาราง
สถานการณ์ณเวลานั้นทีมไทยเสียเปรียบพอสมควร
แต่ว่ายังมีลุ้นในสามเกมสุดท้าย

ทำให้โปรแกรมคัดบอลโลกของทีมชาติไทยต้องหยุดพักไป
ก่อนจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งที่สนามเป็นกลาง
นับว่าเป็นโชคร้ายที่ด้วยปัญหาหลายอย่าง
ทำให้ทีมชาติไทยล้มเหลวไม่เป็นท่าในสามเกมดังกล่าว
เริ่มจากเสมออินโดนีเซียแบบสุดช็อก สอง ประตูต่อ สอง
ทั้งที่ทีมชาติอินโดนีเซียมีโอกาสเพียงสี่ครั้งในการยิงประตูเท่านั้น
ทำให้โอกาสเข้ารอบของไทยยากลำบากมากขึ้นเรื่อย

และที่แย่ไปกว่านั้นคือเกมสุดท้ายทีมชาติไทยพ่ายต่อมาเลเซียไปอีกศูนย์

ทำให้ไทยจบทวนาเมนต์ด้วยการเป็นอันดับรองสุดท้ายของกลุ่ม
ผลพวงจากการตกรอบครั้งนี้ต้องรับผิดชอบก็คือ
ซึ่งยังไม่มีใครรู้อนาคตที่แน่นอนว่า
จากนี้กุญสือรายนี้จะยังได้คุมทีมชาติไทยต่อหรือไม่
คาดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะประเมินผลงานของกุญซือรายนี้โดยเร็วที่สุด
เพราะไทยอาจต้องเจอกับทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างอุสเบกิสถาน
อาจรวมไปถึงจอแดนและบาเรนที่เป็นงานหนัก
เนื่องจากผลงานครั้งนี้ทีมชาติไทยอันดับโลกร่วงจาก หนึ่งร้อยหก มาอยู่ที่ หนึ่งร้อย
ชนิดที่ห่างไกลท็อปร้อยไปทุกขณะ
สิ่งที่ต้องพูดคุยจากนี้คืออนาคตของทีมชาติไทย
แต่เชื่อว่าแฟนฟุตบอลไทยยังอยากเห็นช้างศึกตัวนี้กลับมาเป็นช้างศึกที่ดุดันอีกครั้ง ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน